อย่างข่าวนี้ก็เช่นกันเกิดขึ้นวันนี้เลย
ไฟไหม้โรงไฟฟ้าพระนครใต้ครับ
ทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ที่ตำบลบางโปรงอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
นี่ฮะไฟมันไหม้อยู่ด้านใน
จริงเป็นอาคารเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะนะครับ

เข้าไปต้องช่วยกันฉีดน้ำจนสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้

อยู่บริเวณตัวอาคารผลิตไฟฟ้าอาคารเก่านะครับ

ต้นเพลิงอยู่ชั้นล่างกำลังลุกไหม้อุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อน
มันเป็นลักษณะคล้ายรังพึ่งขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ
ทำให้เกิดกลุ่มควันแล้วก็แสงเพลิงเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันยังได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำแล้วก็โฟมเคมีนานกว่าสองชั่วโมง

นอกจากนี้นะครับที่เกิดเหตุยังพบถังก๊าซ
แล้วก็อุปกรณ์ตัดเหล็กวางอยู่ด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คือมีอาการสำลักควันครับ

แต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
แล้วก็ไม่มีผู้ได้รับอันตรายรุนแรง
นายวีรพงศ์ประสาทศิลปิน
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพระนครใต้นะครับ
แล้วก็พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอก
กฤษณพานุนะครับ
ท่านเป็นรองภูมิในการ

ภายในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ท่านกิจสภานุจำนงวงนะฮะ
แล้วก็ไปกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

ไปประชุมสรุปสถานการณ์ครับ
แล้วก็ศึกษาผลกระทบโดยรอบที่เกิดขึ้น

ทางโรงไฟฟ้าได้ ปลดออกจากระบบนะครับ
แล้วก็หยุดดำเนินการผลิตแล้ว
แต่อยู่ระหว่างให้บริษัทรับเหมาเนี่ย
เข้ามาลื้อถอนอุปกรณ์แล้วขนย้ายวัสดุ

ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนโลหะ
จึงไม่กระทบกับกระบวนการผลิตไฟฟ้าและจ่ายไฟ
ยืนยันว่าบริเวณที่เกิดไฟไหม้เนี่ย
ไม่มีสารเคมีไม่มีวัตถุอันตรายนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่มันไฟไหม้เกิดจากอะไรเดี๋ยวต้อง
คือต้องเข้าไปรื้อถอนก่อนนะฮะ
แล้วก็ดูเรื่องของการลุกไหม้วัสดุที่มันอยู่ในนั้นนะครับ